ท่านประธานที่เคารพ ผมในสงครามกิจเลิศไพโรจน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ
วันนี้ ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจรัฐบาล ตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง
ท่านประธานครับ ด้วยตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมา
ภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์
ประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องเจ็บช้ำน้ำใจ
ได้รับกรรมที่ไม่ได้ก่อขึ้นเอง
เพราะการบริหารราชการแผ่นดินที่ไร้ประสิทธิภาพ
ไร้ความรู้ความสามารถเอื้อประโยชน์ให้กับในทุนขุนศึก
สร้างความร่ำรวยให้กับเจ้าสัว และตัวเอง และพรรคพวก
ในขณะที่ประชาชน ไม่มีแม้กระทั่งจะซื้อข้าวกรอกหม้อเลยครับ
ด้วยการบริหารแบบข้ามาคนเดียวข้าเก่งคนเดียว
ไม่ฟังใครส่งผลให้แก้ปัญหาแบบผิด
มาโดยตลอด จนถึงปัจจุบันพลเอกประยุทธ์
ก็ยังไม่เข้าใจปัญหาเศรษฐกิจอย่างแท้จริง
เพราะอะไรหรือครับ ท่านถึงดันทุลัง
ไม่ยอมปรับความจริง ไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น
ท่านประธานครับ ลองคิดตามผมนะครับ
ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านเห็น
ภายใต้การบริหารงานของ พลเอกประยุทธ์ที่ไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิง
ผลที่ตามมาก็คือ พี่น้องประชาชน เดือดร้อน ทุกชนชั้น
ด้วย ค่าพลังงานที่สูงทั้งราคาน้ำมัน
กับค่าก๊าซหุงต้มที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมาก
โดยที่รัฐบาลเอาแต่อ้างว่ามาจากปัญหาสงคราม
ทั้งทั้งที่เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้น
ด้วยความไม่รู้เรื่องท่านก็เลยอ้างไปเรื่อย
ในขณะเดียวกัน ก็มีการใช้เงินจากกองทุนน้ำมัน
ที่มีสถานะทางการเงินมั่งคั่ง
จนล่าสุดในสถานะติดลบถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
รัฐบาลที่ผ่านมา
มีการเก็บเงินภาษีสรรพสามิตไว้เป็นจำนวนหนึ่ง
แต่พอมาถึงยุค พลเอกประยุทธ์กับ
ปล่อยให้หน่วยงานความมั่งคง ที่เป็นพวกพ้องของตนเอง
ปั้นโครงการมาขอเงินจากกองทุนน้ำมัน
ออกไปหลายหมื่นล้าน สุดท้ายก็ไม่มีโครงการอยู่จริง

หายไปเป็นจำนวนมาก
จริงอยู่ครับ ว่ารัฐบาลก็มีการเก็บเงินภาษีสัมปทานมิตรเช่นกัน
แต่ยังได้ไม่มากเท่าที่ควร
และเมื่อนำมาใช้ในการอุดหนุนราคาน้ำมัน
เพื่อไม่ให้สูงเกินไป
แต่ด้วยราคาน้ำมันที่ผันผวนเป็นระยะเวลายาวนาน
ทำให้ เงินหายไปเป็นจำนวนมาก

ปัจจุบันโครงสร้างราคาน้ำมัน
ของรัฐบาลมีการบิดเบือน
ก็คือการนำเอาเอทานอลและไบโอดีเซล
มาผสมกับน้ำมัน

ต้องการจะช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร
ให้มีรายได้ที่สูงขึ้น
เพื่อยกระดับราคาพืชผลทางเกษตร

แต่ว่า ปัจจุบันนั้น มันไม่ได้ แล้วครับ
ก็บอกว่าใช้ไม่ได้
ก็เพราะว่าราคาปาล์มน้ำมันตอนนี้สูงกว่าราคาน้ำมัน
ราคาปั๊มน้ำมันตอนนี้ ตกลิตรละเจ็ดสิบบาท
แต่ขณะที่ราคา ปั๊ม ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ ลิตรละ ยี่สิบหก บาท
ไม่มีที่ไหนในโลกเขาเอาราคาของแพงมาผสม
ให้ให้มันราคา กับของถูกเพื่อให้มันราคาแพงขึ้น
ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้มีกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม
ได้ประโยชน์จากน้ำมันปาล์มอย่างมหาศาล
จึงไม่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการ
ยังดันทุลังจะผสมต่อแบบนี้อีก
มันก็เลยทำให้ราคาน้ำมันในบ้านเรานั้นผิดเพี้ยนไปหมด
การบิดเบือนราคา น้ำมันดังกล่าว
ส่งผลกระทบกับประชาชนอย่างมาก
ท่านก็ไม่ทำอะไร
กลับรู้เห็นเป็นเป็นใจให้กับผู้ประกอบการ
เพราะเกรงใจรัฐมนตรีร่วมรัฐบาล ยอมให้ คนเหล่านี้ฉกเงินจากกระเป๋าของประชาชน
มาค้ำนั่งร้านของพลเอกประยุทธ์และพรรคพวกใช่หรือไม่ครับ
ท่านประธานครับ ผมอยากยกตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็น
ถึงปัญหาว่าทำไมราคาน้ำมันบ้านเราจึงแพง
ประเด็นแรกก็คือสูตรผสมน้ำมันทิพย์
ผสมน้ำมันทิพย์ยังไงครับนะครับสูตรผสมน้ำมันทิพย์คืออะไร
ก็คือการใช้เอทานอลผสมในน้ำมันแล้วตั้งชื่อสูตรใหม่
ให้เป็นพรีเมียมหลากหลายมากมาย จนงงไปหมด
พรีเมียมแล้วพรีเมียมอีก ในหลายประเทศเขาผสมเหมือนกันนะครับ
แต่เขาผสมแล้วทำให้ราคาถูกลง ผมเห็นมีแต่ประเทศไทยนี่แหละครับ
ที่ ผสมสุด แล้วราคาน้ำมันแพงขึ้น
ถ้าลองเปรียบเทียบจากราคาเอทานอลในอเมริกา
ที่มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ บาท

ประเทศไทยนะครับกลับราคาสูงถึง ยี่สิบหก บาทต่อลิตร
ทั้งที่เรากลั่นเองในประเทศไทยได้ด้วยซ้ำ
เอทานอลในประเทศไทยสมัยก่อน
เคยมีการตั้งกฎเกณฑ์ว่าต้องนำเข้าเท่านั้น

แต่ว่าปัจจุบันถึงแม้จะมีการยกเลิก
กฎเกณฑ์ดังกล่าวไปนานแล้ว

ไทยกลับไม่ลดลงเพราะอะไรหรือครับ
ก็เพราะว่า รัฐกลัวเอกชนเสียประโยชน์ใช่หรือไม่
ท่านจึงไม่กล้าเข้าไปแตะ
หรือเข้าไปจัดการอะไร
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชน
ช่างน่าประหลาดใจอย่างมากนะครับ
ประเด็นต่อมา เรามาดูกันว่า

ตอนก่อนเกิดรัฐประหาร
แต่พอหลังรัฐประหารก็ได้มีการยกเลิกไป
โดยอ้างว่าต้องนำเข้ากัสจากซาอุดีอาระเบีย
ทั้งทั้งที่เราก็มีแหล่งพลังงานก๊าซในประเทศไทยเช่นกัน
ทั้งแหล่งบงกฎ และแหล่งเอราวัณ
แล้วก็มีก๊าซในประเทศไทยเราแท้ๆ
ที่มีกำลังการผลิต สูงถึงปีละ สามจุดสาม ล้านตัน
แล้วเราเองจริงๆในประเทศไทย
เราใช้แค่สองล้านตันเท่านั้นเอง
เรามีกำลังผลิตเหลือเฟือ

เลยที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ

ก็เพราะ ทำกันแบบนี้มันถึงส่งผลให้ราคาก๊าซหุงต้ม

ผู้รับกรรมก็คือประชาชนคนไทย
แต่เอกชนนั้นรวยเอารวยเอา
เคยมีการเจรจาเพื่อขอลด
ราคาก๊าซจากโรงกลั่น
เพราะเรามีแหล่งพลังงานในประเทศไทย
แต่พลเอกประยุทธ์ไม่ยอมรับ
จึงทำให้ราคาการ์ดแพงโดยใช่เหตุ
ทั้งทั้งที่ผลิตเองในได้ในประเทศไทย
ท่านก็เอาแต่อ้างว่าต้องนำเข้าก๊าซราคาจึงต้องแพง

แล้วทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ลงไปดู ที่ต้นตอของปัญหา

ท่านเอาแต่ปล่อยป่าละเลย
ปล่อยให้เอกชนค้ากำไรจนเกินควร

และภาระต่างนั้น
ตกอยู่กับประชาชนคนไทยตาดำ

มีกำไรเพิ่มขึ้นมหาศาล

กำไรจากการจำหน่ายกัสธรรมชาติ

จะต้องจัดสรรสัมปทานหรือเรื่องของการ

ได้ ปีละ สามจุดสาม ล้าน ตัน
แต่เราใช้จริงแค่เพียงสองล้านตัน

ก็สามารถทำให้ราคากัส

ราคาก๊าซอาจจะลดลง

ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบบาท
และยังช่วยลดค่าครองชีพ
ของประชาชนได้ด้วย
แต่ก็ไม่มีใครกล้าทำ

กำไรมหาศาลของผลประโยชน์

และกำไรของผู้ประกอบการ

ท่านจึงไม่คิดที่จะทำ

แต่มาจากการหาประโยชน์

ของบางพรรคการเมือง

เจ้าสัวหลายคนที่ใกล้ชิด

รวยขึ้นหลายแสนล้าน

ของประเทศไทย ท่าน

ราคากลั่น

ต้นทุนราคากลั่น

พูดความจริงกับประชาชน

ความโลภบางตา
โกหกหลอกลวงประชาชน

ก็เพราะคนไทยทุกคน
ได้ยินกันมานานแล้วว่า
ประเทศไทย จะต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์ เพื่ออะไรเหรอ
ผมบอกให้ก็ได้ครับ ก็เพื่อให้ในทุนมีช่อง ทางในการสร้างต้นทุนทิพย์
ทำให้กลไก ราคาน้ำมัน ถูกบิดเบือน ไม่ใช่ราคาที่แท้จริงที่ควรจะเป็น
เรื่องนี้มีการพูดถึงมานานแล้วครับ
จากบทสัมภาษณ์ ล่าสุด ผมขออนุญาต ให้เครดิตกับ
หม่อมหลวง กรกสิวัฒน์ เกษมศรีผู้อำนวยการศูนย์วิจัยนโยบายพลังงาน
และทรัพยากรมหาวิทยาลัยรังสิต และนั่งเคลื่อนและนั่งเคลื่อนไหวทางด้าน
รูปพลังงานไทยท่านได้เคยออกมาให้ความเห็น
ถึงราคาพลังงานในประเทศไทยว่า ราคาน้ำมันในประเทศไทย
มีความผันผวนอยู่มากและราคาที่ขายในปัจจุบันนั้น
ไม่ใช่ราคาที่แท้จริงแต่เป็นราคาที่ได้รับการสนับสนุน
จากรัฐบาลบางส่วน ผ่านกองทุนน้ำมัน ที่เป็นเงิน
นั้นก็มาจากภาษีของประชาชนนั่นเอง
แล้วสุดท้ายก็จะกลับมาเป็นภาระของประชาชนในที่สุด
โดยที่ผู้ค้าน้ำมันไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ
ราคาน้ำมันที่ขายกันอยู่ในประเทศตอนนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นราคาทิพย์
ทั้งสิ้นนะครับที่มีผลประโยชน์มหาศาล
ที่ซ่อนอยู่ในราคาดังกล่าว ท่านประธานครับ
ท่านทราบหรือไม่ครับว่าความจริงแล้วราคาน้ำมันหน้า
โรงกลั่นของไทย ได้มีการอ้างอิง
จากการนำเข้าจากโรงกลั่นที่สิงคโปร์ เป็นการสร้างราคาใหม่เอง
โดยเพิ่ม ข้ออ้างต่างๆเช่น ค่านำเข้าค่าขนส่งค่าประกัน
ค่าอะไรอีกสารพัดต่างๆนานา
แต่ความจริง แต่ความเป็นจริงนั้น คนในวงการน้ำมันเขารู้กันทั้งนั้น
ว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่มีอยู่จริง
ทางบัญชีไม่สามารถที่จะนำ มาคิดเป็นค่าใช้จ่ายได้ นะครับ

สรรพากร นะครับ ต้องมาตรวจสอบ
แล้วจะต้องเอาค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยบวกเป็นกำไรแล้วเก็บภาษี
ผู้ประกอบการลงกลั่นหาช่องทางในการเลี่ยงภาษีจ่ายภาษี
ให้กับรัฐใช่หรือไม่ ทั้งทั้งที่ความจริง
แล้วโรงกลั่นทั้งหกโรงก็ตั้งอยู่ในประเทศไทยของเราเองด้วยซ้ำ

ก็เพื่อสร้างต้นทุนทิพย์ไงครับ
ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ไม่รู้นะครับ
ผลเอกประยุทธ์นั่นแหละที่รู้ดีที่สุด

เพราะถ้าหากรัฐบาลพูดความจริง
กำไรบริษัทน้ำมันจะลดลงต่ำไปด้วย
เงินเข้ากระเป๋าของพวกท่านกรรมการพิเศษทั้งหลาย
ก็จะหดหายไปใช่หรือไม่
ท่านประธานครับ ทราบหรือไม่ครับว่า
ในปัจจุบัน ราคาค่าการกลั่นน้ำมันในประเทศไทย
มีการปรับสูงขึ้น มากถึงกว่าสิบเท่า

ค่าการกลั่นน้ำมันอยู่ที่เจ็ดสิบสตางค์ต่อลิตร
และปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ แปดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร
แต่ปี สองพันยี่สิบสอง ราคากลับถูกปรับขึ้น
เป็น ห้าบาทแปดสิบหกสตางค์ต่อลิตร
ในบางช่วงค่าการกลั่นนั้นเพิ่มสูงถึงแปดบาทต่อลิตร
จากปัจจุบันที่ผมกล่าวอ้างออกมานี่เอง
จึงเป็นราคาที่ปรับสูงขึ้นเกินความเป็นจริง
หรือที่เรียกว่าราคาทิพย์นั่นแหละครับ
ท่านประธานครับแล้วสิ่งที่ประชาชนไทย
สงสัยมากก็คือ เพราะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างประเทศมาเลเซีย ทำไมราคา ขายราคาน้ำมันที่เขาขายนั้น
ราคาต่ำกว่าประเทศไทยได้ นี่แหละที่คนไทยสงสัย
ผมเองก็สงสัยเช่นกัน ผมจึงได้หาคำตอบมา
ที่มาเลเซียเขาทำได้เพราะแหล่งพลังงานของชาติ
ถูกบริหารจัดการโดย รัฐบาล รัฐบาลเป็นเจ้าของเอง
และมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ
บรรษัทพลังงานแห่งชาติที่เป็นของรัฐบาลเอง
ของคนในชาติอย่างแท้จริง และเมื่อราคาน้ำมันยิ่งปรับสูงขึ้น
รัฐบาลก็ยิ่งมีกำไรมากขึ้น เงินรายได้ก็เข้ารัฐบาลเต็มเต็ม
และรัฐบาลก็นำเงินกำไรส่วนนี้
มาอุดหนุนส่วนต่างราคาน้ำมันที่สูง ราคาน้ำมันเขาจึงถูกลง
เพื่อช่วยลดภาระให้กับประชาชน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ก็เหมือนกับการนำเงินกำไรปันผลจากรัฐบาล
มาช่วยเหลือประชาชนต่อไปอีก
แล้วเมื่อมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทย
ทั้งทั้งที่เรามีแหล่งพลังงานของชาติเช่นเดียวกัน
และไม่ได้น้อยหน้าประเทศเพื่อนบ้านเลย
ในอาเซียนเราเป็นแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน
อยู่ในอันดับที่สามนะครับมากอันดับที่สาม
ขอย้ำในอาเซียน แต่รัฐบาลกลับยกให้เอกชนบริหารจัดการ
และเมื่อเมื่อพอเกิดวิกฤตราคาน้ำมันแพง
รัฐบาลแทนที่จะช่วยลดภาระประชาชน
ด้วยการหาวิธีเจรจาเอกชนเพื่อหาหนทางแก้ ปัญหา
อุ้มเอกชน ต่ออีก เอกชนก็ไม่ต้องรับภาระอะไร
ทั้งที่ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะฮะ
แต่ คนที่น้ำตาตกก็คือประชาชนนั่นเอง
ได้แต่นั่งรับกรรม ดูนายทุนพวกกรรมการรวยเอารวยเอา

ความทิพย์ที่รัฐบาลสร้างยังไม่หมดนะครับ
ยังมีความช่อฉนของเรื่องน้ำมันอีก
ก็คือ การได้กำไรจำนวนมหาศาลที่บรรดาผู้ค้าน้ำมันและรัฐบาลสมประโยชน์กัน
โดยเฉพาะค่าการตลาดทิพย์ครับ

นอกจากจะคิดสูตรต้นทุนทิพย์แล้วยังมีการคิดค่าการตลาดทิพย์อีก
ที่ไม่เคยทำได้จริงขึ้นมาอีกด้วย

ค่าการตลาดสูงเกินควร จากอัตราที่คณะกรรมการบริหาร
นโยบายพลังงานหรือกบงกำหนด จากเดิม ที่กำหนดไว้
นะฮะ หนึ่งบาทห้าสิบถึงหนึ่งบาทแปดสิบต่อลิตร ก็เสกเพิ่มขึ้นมาเป็นสามถึงสี่บาทต่อลิตร
ซึ่งมีการเก็บค่าการตลาดเกินจริงแบบนี้มาโดยตลอดและในส่วนนี้ผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ได้ประโยชน์อย่างมาก
ส่วนผู้ค้า ผู้ประกอบการปั๊มน้ำมันจะได้เพียงแค่ หนึ่งไม่เกินหนึ่งบาท ต่อลิตรเท่านั้น
เจ้าของปั๊มน้ำมันก็บอกว่าโอ๊ยได้มาบาทเดียวก็หรูแล้ว
แล้วส่วนต่างที่ตั้งขึ้นมา ใครได้ล่ะ ก็นายทุนรายใหญ่นั่นแหละครับ
ค่าการตลาดทิพย์นี้ ผู้ค้าน้ำมัน มีการปรับเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
เป็นช่อง ให้กอบโกย กำไรจากค่าการตลาดมูลค่ามหาศาล
นี่มายาวนานแล้วนะครับนำมาแบ่งผลประโยชน์
กันระหว่างโรงกลั่นกับผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ นะครับ
ผลเอกประยุทธ์ ก็ทำเหมือนเดิมทำเป็นหูหนวกตาบอด
เหมือนคนเป็นใบ้ แล้วก็เอาแต่อ้าง ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทั้งๆที่มีกฎหมายกำหนดให้ทำได้ แต่พลเอกประยุทธ์กลับเมินเฉยละเลยส่วนนี้
อ้างว่าทำไม่ได้เพราะเป็นกฎหมาย
เฉพาะของเอกชน รัฐบาลพยายามปกป้อง
ผู้ประกอบการรายใหญ่ ในการ ไปช่วยอุดหนุนค่าการกลั่น
และบอกแต่ว่าขัดทุน รัฐบาลจึงต้องเข้าไปอุ้ม
อุดหนุนโดยไม่เคยมีการคัดค้าน
หรือหามาตรการใดมาเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์
ให้กับพี่น้องประชาชนเลย เหมือนคนเป็นใบ้
เป็น เช่นนี้เพราะเจ้าหน้าที่รัฐ
ข้าราชการระดับสูงมหา ระดับสูงทหารหรือตำรวจทั้งหลายต่างได้ประโยชน์
ได้เงินปันผลจากกำไรโบนัสในแต่ละปี
เพราะพวกท่านไปนั่งเป็นกรรมการของโรงกลั่น
ทุกลงใช่หรือไม่ ท่านจึงไม่สามารถ
แก้ปัญหาให้กับประชาชนได้
พอมีช่องทางท่านก็จะเก็บภาษีจากเอกชนได้
ท่านก็ไม่กล้าทำ เพราะกลัวจะกระทบกับพรรคพวกของท่าน
ที่เข้าไปนั่งเป็นกรรมการโรงกลั่น จึงปกป้องโรงกลั่น
มากกว่าปกป้องพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ
ผมอยากจะถามท่านประธาน ผ่านไปยังพลเอกประยุทธ์ว่า
เคยทราบหรือไม่ว่าเคยมีนักวิชาการหลายท่าน
ได้นำเสนอรัฐบาล นะครับ สมัยที่เป็นกสชเนี่ย
ให้จัดตั้ง พลังงานแห่ง บริษัทพลังงานแห่งชาติ
เหมือนประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย
เพื่อควบคุมราคาน้ำมันเพื่อให้มีการจัดสรรรายได้
หรือกำไรส่วนหนึ่งนำกลับมาพัฒนาประเทศ
กลับคืนผลประโยชน์ให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
ผู้เป็นเจ้าของแหล่งพลังงานอย่างแท้จริงได้
พระราชบัญญัติจัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ
เคยถูกนำเสนอในสมัย เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่เป็นคสชนะครับ
โดยได้เสนอผ่านสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.
แต่สนชกลับตีตกครับ ไม่ทำเพราะอ้างว่าไม่มีคนทำ
ทำไม่ได้ไม่มีงบประมาณ
แล้ว ทำไมประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเขาจึงทำได้ล่ะครับ
ที่เขาทำได้ก็เพราะเขาให้เอกชนเข้ามาประมูลร่วมกันทำ
ให้เอกชนเป็นผู้ผลิตขุดเจาะโดยรัฐบาลเป็นผู้กำกับดูแล
หรือเรียกง่ายว่ารัฐจ้างเอกชนดำเนินการ
แล้วจ่ายเป็นค่าจ้างหรือแบ่งผลกำไรให้กับเอกชน
แต่รัฐบาลยังไล่รายได้มากกว่าเยอะโดยรายได้ในส่วนนี้
ก็นำกลับมาพัฒนาประเทศได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถ้าหากเราตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติสำเร็จ
หากมีการแก้ไขกฎหมายบางส่วน แล้วดึง แหล่งพลังงาน
กลับมาเป็นของคนไทยภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาล
ก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างแน่นอนครับ
แต่ท่านก็ไม่ทำมิหนำซ้ำ
ท่านกลับไป ยกแหล่งพลังงาน ของชาติ
ให้กับเอกชนเอาไปค้ากำไร มหาศาล
แล้วเรามีพลังงานที่อยู่ในประเทศตัวเองแท้
แต่คนไทยกลับไม่ได้รับผลประโยชน์เหล่านี้
มันก็ น่าเศร้านะครับ
ความจริงแล้วประเทศไทยมีน้ำมันที่ผลิตได้มากเกือบหนึ่งล้านบาร์เรลต่อปี
แต่ท่านก็อ้างว่าเป็นสัมประธานของเอกชน
รัฐบาลทำอะไรไม่ได้
แต่ท่านรู้หรือไม่ครับว่าชาติอื่นประเทศอื่นทั่วโลก
เขายกเลิกกติกาแบบนี้ไปแล้ว

ที่ยังใช้กฎแบบนี้อยู่จนถึงปัจจุบัน
เพราะการบริหารจัดการธุรกิจพลังงานของไทย
เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มในทุนขุนศึก
แล้วก็คนใกล้ชิดของผู้มีอำนาจ
ได้เข้าไปกรอบโกยผลประโยชน์ในธุรกิจนี้
จากรุ่นสู่รุ่น

ทั่งพลเอกประยุทธ์เองก็ยังเคยนั่งเป็นกรรมการบริหาร
บริษัทน้ำมันรายใหญ่
กินเงินเดือนหลักล้าน
เบี้ยประชุมและโบนัสต่อปีเป็นสิบล้าน
ท่านจึงไม่คิดที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้

ประเทศทั่วโลกแหล่งพลังงาน
ถือเป็นความมั่งคงและผลประโยชน์ของชาติอย่างหนึ่งก็ว่าได้

พลังงานกำลังกลายเป็น
กลายมาเป็นความมั่งคั่ง
ความมั่งคงของผู้ค้าน้ำมัน
และกลุ่มใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจ
ในการแสวงหาผลประโยชน์จากราคาพลังงาน
หากบริษัทจัดการไม่ดี

ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
ประเทศไทยก็คงจะตกเหว
พลังงานอย่างแน่นอนครับ

พลเอกประยุทธ์บอกว่ารักประชาชน

เลื่อนลอยไม่มีความเป็นจริง
พูดเพื่อให้ตัวเองดูดีมี

ท่านไม่ได้รักประชาชนจริง

และรักแต่พักพวก

ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน

เอาแต่อ้างว่าติดกฎหมาย

ทั้งทั้งที่หากจะทำจริง
รัฐบาลก็ทำได้ครับ

ทำได้โดยท่านต้องให้ลงกลั่น

เพราะถ้ามีการจ่ายเงินปันผลล่วงหน้า
รัฐบาลก็จะได้รับเงินปันผล
จากทั้งโรงกลั่นและผู้ค้าน้ำมัน
ซึ่งวิธีนี้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด

ก็ทำได้ เลยนะครับ
ก็จะได้เงินเข้ารัฐโดยทันที
ถ้ารัฐบาลทำได้เช่นนี้
ประชาชนก็จะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
เพราะมันก็เหมือนการที่รัฐเอาเงิน
ที่ได้จากการปันผลมาอุดหนุนน้ำมันให้กับประชาชน
ได้ใช้น้ำมันหรือพลังงานในราคาถูก
และภาระค่าคลองชีพของประชาชนก็จะลดลง

ผมรู้สึกเสียใจกับพี่น้องประชาชนอย่างยิ่ง
ที่ต้องทนอยู่กับผู้นำประเทศ

นึกถึงแต่ผลประโยชน์ของพรรคพวก

พลเอกประยุทธ์ชอบอ้างว่า
ทำงานหนักมากในการแก้ไขปัญหา
ให้กับพี่น้องประชาชนมากมาย
แต่ไหนล่ะครับผลงาน
ผมไม่เห็นมีผลงานไหน

ไม่มีผลงานไหนที่ทำให้
พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นเลย

ยิ่งอยู่นานคุณภาพชีวิต
และสภาพจิตใจของคนไทย

ดีมากนะครับสมัยพลเอกประยุทธ์

เกษตรกรขายข้าวได้
ตันละ หมื่นกว่าบาท

ราคาข้าวเปลือกเหลือตันละ ห้าพันห้าร้อย
ในขณะที่ ปุ๋ยยูเรียสูงขึ้นกว่าสี่เท่า
จาก สี่ร้อย เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน

รัสเซียยูเครนบ้าง ถ้าท่าน
นำที่ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ย่อมไม่

การเลือกตั้งของประชาชนก็เพราะเขาต้องการผู้นำที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องให้อยู่ดีกินดีขึ้น
แต่ มาจนถึงวันนี้ประชาชนอยากถามว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาประเทศไทยได้ตัวตลกหรือตัวอะไรมานั่งเป็น ผู้นำของประเทศ
ท่านเคยบอกว่าการบริหารประเทศง่ายนิดเดียวแต่ตอนนี้รู้ซึ้งหรือยังว่า ท่านมือไม่ถึง
ไร้น้ำยา ท่านไม่อายใครเขาบ้างหรือครับ
ในขณะนั้น ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ตั้งตัวเองมีอำนาจสูงสุดในประเทศ
ภายหลังจากขึ้นสู่อำนาจพลเอกประยุทธ์และคณะ
ท่านก็ใช้ทุกอำนาจที่ เพื่อกุยทาง
และอยากจะอยู่อำนาจให้ยาวนานที่สุด
ท่านใช้กองทัพกดดันนักการเมือง
จับนักการเมืองไปขังเอาถุงดำครอบคุมหัว
ใช้กองทหารบุกบ้านนักการเมือง
ขังไว้ในค่ายทหาร อ้างเพื่อความมั่นคง
ความมั่นคงของใครกันแน่
ความมั่นคงของพลเอกประยุทธ์ และคณะใช่หรือไม่
นี่ยังไม่นับการวางอำนาจบาดใหญ่
ใครไม่ทำตามก็ยัดคดีให้
ใช้กฎหมายพิเศษจัดการกับศัตรูทางการเมือง
ใครที่มีความใกล้ชิดกับนักการเมืองที่ไม่สนับสนุนตัวเอง

ตลอดแปดปีที่ผ่านมา ท่านใช้อำนาจปลดข้าราชการ
ทั้งข้าราชการการเมืองและข้าราชการประจำ
เป็นจำนวนมากเพื่อคุยทางอำนาจทางการเมือง
และตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ด้วยอาศัยบรรดาพรรคการเมืองที่ตัวเองกดหัวไว้ได้
หรือพวกนั่งร้านที่ตัวเองตั้งขึ้นมา
แต่ท่านหารู้ไหมว่าในสายตาชาวโลก

ต่างพาการใส่หัวด้วยความเวทนาคนไทย
ที่มีผู้นำไร้น้ำยาแบบนี้
แล้วยิ่งผู้นำในหลายประเทศ
ต่างไม่ยอมรับ การมีอยู่ของพลเอกประยุทธ์

ไม่อยู่ในสายตาเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มาจากประชาชนอย่างแท้จริง
เห็นได้จากการเดินทางไปประชุมกับองค์ องค์การสหประชาชาติ
ท่านก็ พาภรรยา ทำเหมือนตัวเองไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว
มากกว่าไปทำงานเพื่อประเทศ
แล้วพูดในเวทีสหประชาชาติ
จึงเป็นการพูดที่ไม่รู้จริงและไม่รู้เรื่อง
อย่าว่าแต่ฝรั่งฟังไม่ออกเลย
คนไทยเองยังไม่เข้าใจที่พลเอกประยุทธ์พูดเลยครับ
ท่านโกหกต่อชาวโลกเพราะอ้างว่าจะเลือกตั้ง
คืนประชาธิปไตยโดยเร็วแต่สุดท้ายหลังจากยึดอำนาจ
นานห้าปี จากปีห้าเจ็ด
ไม่มีความคิดที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชน
การเดินทางไปต่างประเทศในแต่ละครั้ง
ต้องยกคณะไปเป็นจำนวนมาก
ทั้งครอบครัวตัวเองข้าราชการคนใกล้ชิด
ไม่นับนักธุรกิจเจ้าสัวรายใหญ่ที่สนับสนุนตัวเอง

นายกรัฐมนตรีหลายคนที่ไปต่างประเทศนะครับ
ทุกท่านต่างได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำประเทศ
มีการตั้งแถวกองทหารเกียรติยศ
ต้อนรับอย่างสมเกียรติ
ในการเจรจาความอย่างเป็นทางการ
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง
ตลอดจนความร่วมมือในอนาคต
ที่เป็นผลประโยชน์ต่อประเทศบ้านเมือง

ไปประเทศแต่ละครั้งเหมือนท่านไปช้อปปิ้ง
ไปซื้อของเขาอย่างเดียว
ไม่เคยเอาของไทยไปขายได้เลย
คนไทยไม่เคยได้ประโยชน์จาก
ที่ท่านไปเยือนต่างประเทศในแต่ละครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นการไปเยือนสหรัฐอเมริกา
อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาท่านไม่เคยได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติ
แถมยังถูกกดดันให้ซื้อสินค้าของอเมริกา เฉยเลยครับ
การไป ของาน ในครั้งนั้น
มากกว่าไปเจรจาในฐานะผู้นำ
พลเอกประยุทธ์เอาเกียรติภูมิของประเทศ
ไปยอมรับคำสั่งจากประเทศอื่นเป็นเรื่องที่คนไทยยอมไม่ได้
ทั่วโลกเขาจับตามองไทยเพราะพลเอกประยุทธ์ไปในฐานะผู้นำ
หัวหน้าคณะรัฐประหารไปเยือนประเทศเสรีประชาธิปไตย
สุดท้ายก็ทำให้ไทยเป็นเบี้ยร่างของประเทศมหาอำนาจ
หรือแม้กระทั่งการพบกับการระหว่างพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
กับนางเทเลซ่าเม นายกรัฐมนตรี สหราชอาณาจักร
ระหว่างการเดินทางเยือนสหราชอาณาจักรในตอนนั้น
ภาพที่ออกมาเหมือนผู้น้อยไปพบผู้ใหญ่

ขายนั่งกลุ่มเป้าอยู่ตลอดเวลา

ช่างแตกต่างจากตอนที่ท่านอยู่ในต่อหน้าคนไทยสื่อมวลชนไทย
ท่านตะคอกใส่ ชี้นิ้ว นะครับ
เอา ของปลาของใส่สื่อมวลชน
วังมาศ กลาง
เวลาคุยกับท่านนายกเทเลซ่า

แล้วเกียรติภูมิของไทยอยู่ตรงไหนครับ
ท่านไปต่างประเทศของคนในระดับนายกรัฐมนตรี

ของคนไทยทั้งประเทศไปด้วย
ดังนั้นการกระทำที่ออกมาเช่นนั้น
เป็นเรื่องน่าละอายต่อสายตาชาวโลก
ทั้งที่ไป พบกับโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ
อ้างว่าไปหาลือเรื่องการค้าการลงทุนในในไทย

การลงทุนจากสหรัฐอเมริกาที่ท่านเคยอ้าง
เพราะหลังกลับมาจากสหรัฐไม่นาน
พลเอกประยุทธ์ก็อนุมัติงบช้อปปิ้งอาวุธทันที
วงเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท
โดยเงินภาษีของประชาชนนะครับไม่ใช่เงินท่านเอง
ในขณะที่ประชาชนลำบากยากแค้น แสนเข็น
ท่านกลับเอาแต่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วก็ช้อปปิ้ง
ท่าน สงคราม สรุปได้แล้วมั้งครับเกินไปสิบสามนาทีแล้วครับท่านไม่เคยสำนึก
ท่าน ไม่เคยสำนึกไม่สงสารประชาชน บ้างหรือครับ
ตกลงว่าประเทศไทยเป็นประเทศค้าอาวุธสงครามไปแล้วหรือครับ
กระทรวงกลาโหม สหรัฐอเมริกา
เดินทางมาเยือนไทยพร้อมเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะนายกรัฐมนตรีและกระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
เป็นที่น่าละอายที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำประเทศ
ไปยืนรอประหนึ่ง เป็น จ่า ประยุทธ์จันทร์โอชา
ประจำกระทรวงรอเปิดประตูให้กับ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ผมรายงานหรือ เหมือนผู้บังคับบัญชา
กองทัพรายงานเหตุการณ์ประจำวัน
คนไทยทั้งประเทศรู้สึกเสียศักดิ์ศรี
เพราะผลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำประเทศ
ไม่มีหน้าที่ไปยืนรอเปิดประตูให้ใคร

การกระทำของพลเอกประยุทธ์
ทำลายศักดิ์ศรีของประเทศไทย
บนแผ่นดินของประเทศตัวเอง
ยังมีอีกหลายประเทศนะครับ
ที่มองผู้นำไทยเป็นตัวตลกเวทีโลก
บางทีท่านก็นั่งกับพื้นคุยกับผู้นำประเทศบางประเทศ
หรือบางครั้งก็มีภาพในขณะที่
ผู้นำทั่วโลกเขากำลังชนแก้วกันเพื่อความสามัคคี
แต่ท่านผู้นำไทยกลับไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
มัวแต่จับช้อนส้อมเพื่อจะทานอาหารซะอย่างนั้นล่ะ
บางทีก็เดินฉายเดียวคนเดียวไม่มีใคร อยากมาเสวนาด้วย
เพราะภาพลักษณ์ของผู้นำไทยในสายตาผู้นำโลกคือ
ท่านไม่มีความสง่างาม ท่านเข้าสู่อำนาจ
ด้วยวิธีรัฐประหารฉีกรัฐมนูล ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับ
ไหนจะใช้อำนาจเกินขอบเขตไม่เคารพหลักสิทธิมนุษยชน
จับเยาวชนผู้เห็นต่าง ไปขังคุก
โดยยัดเยียดข้อหาที่รุนแรง โดยไม่เป็นธรรม
จึงไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย
ที่เห็นเขามาหาเพราะเขา
มีความจำเป็นต้องมา คนไทยเขา อับอายนะครับ
ใครไม่อายแต่ผมอายนะครับ ท่านคงไม่อายหรอกครับ
หลังจากนี้ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
รัฐบาลหน้าคงต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะ คงต้องเร่ง
ฟื้นฟูเกียรติภูมิของประเทศกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ทำพังไว้เละเทะไม่เป็นท่า
หากหวังจะมีที่ยืนในสายตาชาวโลกท่านต้องกล้าที่จะยืนหยัด
และยืนข้างประชาชนคนไทยอย่างแท้จริง ท่านประธานที่เคารพครับ
เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนที่เคารพทุกท่าน เพื่อให้ประเทศไทย
เดินไปข้างหน้า ขอให้มาร่วมมือกันนะครับ
ผมเชื่อว่าหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้ว ขอให้ทุกท่านลงมติ
เพื่อ ไม่รับรอง เพื่อให้คนไทยส่งพลเอกประยุทธ์
กลับไปพักผ่อนอย่างสงบที่บ้าน อย่าให้ ท่านอยู่สร้างหายนะ
ให้กับประเทศ ไปมากกว่านี้อีกเลยครับ
ประชาชนจะตายกันอยู่แล้วท่านออกไปเถอะครับ
ออกไปซะพลเอกประยุทธ์